สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับ
เหมือนเคยอยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานรวยหุ้นนะครับ
วันนี้ในช่วงที่น่าสนใจเป็นช่วงใหม่ของรายการนะครับ
เพราะฉะนั้นพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณปรัชญา
กุลวณิชพิสิทธิ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบลฟิลิปประเทศไทยครับ

คำถามสำคัญเลยครับ รู้เก็บรู้ใช้มันไม่พอแล้วใช่ไหมฮะ ถูก

วันนี้เนี่ยครับผมคิดว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของทางเลือกต่อไปแล้วนะฮะ เอ่อเรา อ่า
ง่ายๆนะคนเราจบมานะทำงานอายุ ยี่สิบห้า เกษียณ หกสิบ มีเวลาทำงาน สามสิบห้า ปี ครับ ครับผม
อายุเรากำลังจะยืนขึ้นยาวนาน ขึ้น ยาวนานขึ้น

เราคิดว่าเราจะปากจากไปสัก เก้าสิบ เรายังต้องมีเวลาทำใช้เงินอีก สามสิบ ปี
เพราะฉะนั้นถ้าใครเก็บเงินได้ครึ่งหนึ่งของเงินที่หามาได้ อันนั้นอาจจะรอดครับผม
อาจจะด้วยนะนี่แค่อาจจะ ครับอาจจะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเก็บเงินไม่ถึงครึ่งหนึ่งได้เนี่ย ต้องให้เงินทำงานมากกว่านี้ อืม
ครับ ผมคิดว่าคนเราออมกันอย่างมากเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ถ้าเงินก้อนนั้นเนี่ยออมไว้อยู่ในธนาคารเฉยๆวันนี้ ดอกเบี้ยต่ำมากนะครับอืม
แล้วก็โอกาสที่จะให้ดอกเบี้ยทำงานชดเชยเงินเฟ้อเนี่ย มันก็ยากนะฮะวันไม่มีทางเลย
วันอนาคตเราเราคาดเดาไม่ได้แต่ปัจจุบันที่เห็นอยู่เนี่ยมันมัน แพ้อยู่ นี่มัน

มันแพ้อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นจะจะแก้เกมนี้ยังไงก็ต้องเอาเงินให้มันไปลงทุน นะครับ นะฮะ แพ้อยู่ครับผมอืม ครับผม
นี่แหละฮะ อย่างที่ทางนั้นคุณปัญญาเกริ่นไปนะ
หลังจาก หกสิบ ไปถึง เก้าสิบ สามสิบ ปีเนี่ยนะฮะ

ใช่ ต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นการทำงานหาเงินด้วยตนเองกับการให้เงินทำงาน

ถ้าเราทำงานระหว่างที่เราทำงานได้ครับ
เงินที่เราหาได้เนี่ยแบ่งส่วนหนึ่งไปให้มันทำงาน
แปลว่าเวลาได้รับเงินเข้ามาเนี่ย

เงินก้อนนี้ถ้าแบ่งไปถูกที่ถูกทางนะครับ
แล้วให้มันทำงานอย่างเติบโตตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ก็ให้ผลตอบแทนประมาณ เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ต่อปี นะครับ อ่าครับผม
ส่วนที่เรา เรียกว่า สะสมไม่พอนะฮะครับผม
ถ้าเราจะคิดว่าฝากธนาคารอย่างเดียวนะครับ
ตรงนั้นถึงเวลาที่เราเกษียณหรือหาเงินไม่ได้แล้วเนี่ย ครับ
เงินส่วนนี้ก็จะเป็นผลตอบแทนกลับมาชดเชย
คือ หนึ่ง ชนะเงินเฟ้อแน่ๆแหละ เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นค่าเฉลี่ย นะครับ ครับ
แล้วก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนให้เหลือ

ถ้าไม่มีประสบการณ์การลงทุนเลย นะครับ ครับ

วันนี้นะครับ ท่านใดที่ไม่มีประสบการณ์ทางการลงทุน
แต่ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องลงทุนนะครับ

อันที่หนึ่งก็คือลงทุนในหลักทรัพย์ตรงด้วยตัวเอง ครับ
ซึ่งเอ่อณวันนี้ผมจะแนะนำเป็นลักษณะของ
เราเรียกว่าโปรแกรม บัญชีออมหุ้นนะครับ
ซึ่งจะใส่เงินขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ครับ

ซื้อหุ้นตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ยนะครับ
แล้วให้เงินให้หุ้นเหล่านั้นสะสมไปเรื่อยๆนะครับอ่า
เวลาหุ้นมันขึ้นก็ซื้อได้น้อย

เหล่านี้ก็สะสมแล้วก็เป็นพอร์ตที่ใหญ่ ครับ
ทางบริษัทมีคัดเลือกหุ้นไว้อยู่ประมาณ สามสิบ กว่าบริษัท

ถ้าคิดว่าไม่รู้ว่าเลือกหุ้นตัวไหนดีนะครับ

ผู้จัดการ กองทุนนะครับที่คอยดูแลจัดการอะไรต่าง ผู้จัดการ กองทุนครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะก็ dollar cost ได้เหมือนกัน ครับ
Phillip ก็มีโปรแกรมดีไซน์ให้สำหรับ Dollar Cost
สำหรับกองทุนรวมนะครับก็แต่ขั้นต่ำ สามพัน บาท ครับผม
นะครับอันนี้ก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆนะครับ
ก็จะทำให้เอ่อทรัพย์สินของเราเนี่ยเติบโต ครับ
แล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืน

เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก่อนตอนที่อายุน้อย

แต่ทั้งสองทางเนี่ยถ้าถ้าบอกว่าเอ่อนักลงทุนประเภทไหน
เหมาะกับด้านไหนมากกว่ากัน อ๋ออันนี้
อันนี้ต้องอยู่ที่ความชอบส่วนตัว นะครับ อ่า
บางท่านอาจจะชอบศึกษาเองลงทุนเอง

ก็จะเป็นโอกาสที่เราได้พบปะกับผู้บริหารตรงเลยนะฮะ
ก็เป็นก็เป็นโอกาสที่ดี ซึ่งสมัยก่อนไม่มีนะฮะ
มัยก่อนจะพบพวกท่านเหล่านี้ ยาก มากนะฮะ คิว ยาก มาก ฮะ

เพราะฉะนั้นท่านวันนี้ตลาดเชิญท่านมาพูดให้เราฟัง
มีคำถามสามารถวันนี้ออนไลน์ยิง คำถาม เข้าไปได้เลยนะครับได้ เลย ครับผม
แล้วก็ดูว่าหุ้นเหล่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเราชอบไหม
ถ้าชอบก็ก็ลงทุนกับเขานะครับครับ อ่า
เหมือนเหมือนซื้อตัวผู้บริหารเลยแหละนะฮะ ครับผม
ส่วนถ้าหากว่าไม่ไม่ถนัดทางด้านนี้
ไม่อยากไป ศึกษาใน ส่วนของงบการเงิน นะฮะชอบเรื่องกองทุนรวมนะฮะ

ก็ไปที่กองทุนรวมแทนนะฮะซึ่งกองทุนรวมเนี่ย
ทางเราก็มีนักวิเคราะห์กองทุน ที่จะคัดกองทุนให้ว่าครับ
ก็มีกองไหนที่เป็นตัวเด่น นะครับ ครับผม อืม
ครับผมผ่านการลงทุนผ่านกองทุนรวมจริงๆก็ไปศึกษาได้นะ
เหมือนกับเป็นตัวอย่างในการลงทุนของเรานะครับ
ในการที่จะเข้าไปอ่านว่าหนังสือชี้ชวนของแต่ละกองนั้นไปลงในอะไรบ้าง
ครับ อาจจะเป็นในส่วนของแนวทางที่จะมาลงทุนเองในอนาคตก็ได้
ครับผม นะครับแต่ถ้าอยากเริ่มเลยอย่างที่พี่ปรัชญาบอกไปนะฮะ
มาดูในส่วนของงานสำคัญรายปีที่ตลาดหลักทรัพย์ร่วมกันจัดกับบลต่างๆเนี่ยนะครับ ครับ

แล้วก็มีการลงทุน นะฮะผ่านบัญชีที่เปิดนั้นนะฮะ ครับครับ
ถ้าเทรดภายในเดือนพฤษภาคม นะครับแต่อันนี้ก็ต้องขอว่า ครับผม
ไม่ไม่รวมถึงพวกบัญชี dollar cost เมื่อสักครู่ที่กล่าวมานะครับ
อันนี้เป็นบัญชีปกติที่ซื้อ ขายปกตินะครับ บัญชีหลักทรัพย์นะฮะ

แต่ก็หวังว่าคงไม่ได้ ร้อยหนึ่งคงซื้อหุ้นไม่ได้นะ ถูกต้องฮะ

แล้วก็ยังมีในส่วนของนักวิเคราะห์ใช่ไหมฮะ
ที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับภายในงาน
แล้วก็ช่วยท่านท่านที่ยังไม่มีความรู้เลยหรือไม่เคยเลยเนี่ยนะฮะ

ไปพบกับทางด้านของพี่ปรัชญาและทีมงานบอลฟิลิปได้

ช่วงหน้ายังมีความน่าสนใจกับรายการรวยหุ้นนะครับ

เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวครับ เดี๋ยวกลับมาครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
กรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศในฐานะสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาติ
จัดงานเปิดตัวกิจกรรมรำลึกครบรอบ ห้าสิบ ปี
ของการสถาปนาอาเซียนณวิเทศสโมสร
เพื่อรำลึกถึงกำเนิดของอาเซียน
ที่ประเทศไทยได้ลงนามปฏิญญากรุงเทพ

สิบ ส่งเสริม สิบ ประเทศอาเซียน ให้มีศักยภาพ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

มันก็เป็น ห้าสิบ ปีที่เริ่มต้น
โดยความจำเป็นทางด้านการเมือง

จนกระทั่ง มาจนถึงปัจจุบัน

ความได้อย่างไรว่าอาเซียนตลอด ห้าสิบ ปีเนี่ย

ที่ถือว่าได้ช่วยทำให้ประสบความสำเร็จ

เป็น สาม ซี นะฮะที่ถือว่าเป็นระบบใหม่
ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ไม่ว่าอย่างทั้งด้านคนด้านกายภาพ
ด้านกิจกรรมความร่วมมืออะไรต่างๆ

ก็คือเรื่องของการเป็นประชาคม
มีสามเสาหลักนะทางด้านเศรษฐกิจ
ทางด้านสังคมวัฒนธรรมและทางด้านการเมืองและความมั่นคง
ที่สามก็คือเป็นจุดศูนย์กลางของหลายๆเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศ
ประเทศณวันนี้ หกร้อยยี่สิบ ล้านคน
และเป็นประชาคมที่มีความหมายมีบทบาทสูง
ไม่ว่าจะเป็นในกรอบของระหว่างอาเซียนกับแต่ละประเทศ
หรืออาเซียนกับแต่ละภูมิภาคนะฮะในลักษณะพหุภาคี
และกลับมาพบกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุนได้ทุกวันอังคารถึงศุกร์
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีค่ะ ทันกระแส ทันโลก ทันเหตุการณ์ ใน
และเราจะได้ประโยชน์อะไร ปัจจุบันโลกมีการแข่งขันทางเศรษฐกิจสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เราจึงต้องมีการร่วมมือทางการค้ากับนานาประเทศ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการค้า
และศักยภาพการส่งออกสินค้าของไทย
รวมถึงเพิ่มมูลค่าราคาสินค้าของไทย

ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดอุปสรรคทางการค้า

และประชาชนสามารถซื้อสินค้าได้หลากหลายมากขึ้น
ดึงดูดการค้าการลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น

ในการส่งออกมากขึ้น โดยปี สองพันห้า
มูลค่ากว่า ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าจุดห้าเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ

สนับสนุนโดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
สนับสนุนโดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ